ค่ะทีนี้มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมการแพร่ระบาดเนี่ยตัวเลขอย่างที่เราทราบกันคือมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสิ่งสำคัญมากไม่แพ้อย่างอื่นเลยก็คือโรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลสนามจะมีขึ้นที่ไหนอย่างไรบ้างแน่นอนนะคะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นพระเอกเลยครั้งก่อนก็ประกาศตัวเป็นที่แรกๆเลยนะคะสำหรับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติค่ะที่จังหวัดปทุมธานีนะคะมีการเปิดโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์เพื่อรองรับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ใช้อาคารดีลักซ์นะคะของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเป็นโรงพยา

คุมการติดเชื้อไว้อีกห้าสิบเตียงมีห้องตรวจคัดกรองการติดเชื้อความดันลบศักยภาพสูงอีกสามห้องมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับ เนี่ยแหละโรคเนี่ยห้าร้อยคนแล้วก็พยาบาล อีกกว่า สองพัน คนคือ ต้องบอกว่ารับมือกันเต็มที่อะค่ะครับอืม